นางฟ้าเลขลิขิตของเราวันนี้นะคะ
แบบเข้ากันมากเลยอะค่ะอาจารย์
เต็มเลย เต็มอิ่ม เลย ใช่ค่ะ จะมา จะมา

เพราะว่าหลายคนร้องขอมาบอกว่า
ส่งมาแล้วทำไมยังไม่ได้ดูสักที
เนื่องจากว่าเราก็มีเวลาจำกัดนะคุณผู้ชม

แต่บางทีเนี่ยมันก็ได้แค่แบบ

เดี๋ยวจัดเต็มเท่าที่จะทำได้เลย ใช่เลย

ขอเริ่มต้นด้วยวิธีการดูเบอร์โทรศัพท์

เพราะว่าเดี๋ยววิเคราะห์ไปก็ไม่รู้เรื่องว่ากำลังพูดถึงอะไรกันเนี่ย

วิธีการวิเคราะห์ของอาจารย์ก็คือว่า

พวกศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด หก ศูนย์ แปด เก้า เดี๋ยวนี้มีศูนย์เก้าแล้วนะ

ตัวหลังเนี่ยก็ถูกดึงออกมาได้เป็น
ไขว้กันลงมาอย่างนี้ได้ทั้งหมดหกคู่

คือความหมายของเบอร์โทรศัพท์ของคุณ

เบอร์แรกวันนี้ที่จะดูนะคะ
มีไหวพลิบแล้วก็ค่อนข้างรวดเร็ว

อยู่บ้านอาจจะนั่งแชทอะไรเยอะแยะไปหมดเลย
ค้าขายของออนไลน์อยู่ประมาณนี้นะคะ
แล้วก็ตามด้วยที่เราบอกว่าเสียคือ เก้าสิบ

สันโดดแต่ก็มีแนวทางแปลกแหวกแนวล่ะ

เป็นเลขของความมีรู้จักวางแผน

ก็เป็นเลขที่ค่อนข้างจะเก็บความลับเก่ง

แต่ความรักของคนอื่นเนี่ยเก็บไม่เก่ง

กลายเป็นว่าพอคุณจีโน่รู้โลกรู้เลย
โลกรู้ แต่เรื่องของคุณจีโน่นี่จะไม่หลุดออกไป

แล้วเบอร์นี้มันเหมาะสมไหมคะอาจารย์กับอาชีพแม่บ้าน

เพราะว่าเราก็มากลัวในเรื่องเลขศูนย์เนอะ

เลือกเบอร์ที่ไม่มีเลขศูนย์อยู่ในหกคู่หลัง

คุณเอ๋ค้าขายนะคะหมายเลขก็คือหกหก

นะคะเปิดด้วยหกหกเป็นเลขเสน่ห์

ลูกค้าเข้ามาซื้อเขาก็มีมุกตลก
คุยกันไปคุยกัน มา ยิ้มแย้มแจ่มื ใสดีอ ม อืม

ลัก โอ้โหทะลักเลยเหรอฮะ ใช่

อันนี้เลขเป็นแนวนักกีฬาหน่อย
แต่คำว่านักกีฬาไม่ใช่ต้องไปแข่งขัน
เป็นเรื่องของใจนักสู้

มีพละกำลังมากมายในการใช้ชีวิตนะคะ

ตามด้วย เก้าห้า จึงกลายเป็นการปล่อยวาง
รู้จักมีสติไม่ตื่นตนกกับปัญหา

เป็นผู้มีอำนาจบารมีในตัว

เอาล่ะ โอ้เบอร์นี้ดีเลยอะ ดี

นะครับคุณเพชรรับซักเสื้อผ้านะครับ

นะครับแปดศูนย์สามห้า นี่ขึ้นไว้ให้แล้วจานปอครับ ค่ะ

โดยเบื้องต้นก็บอกได้เลยว่ามีเลขเสียนะคะ
คู่กันก็มีศูนย์ทั้งสองตัวอยู่กลางเบอร์ ถ้าศูนย์เกาะเกี่ยวกับแปดเนี่ยมักจะมีผล อืม
ในเรื่องของการเจ็บป่วยในเรื่องของการเป็นเนื้องอก ได้นะคะ มีโอกาสนะคะ ที่จะเป็นเนื้องอกเป็นซีสต์ โอ้โ ฮ ค่ะ
แล้วก็เป็นโรคในช่องท้อง
ถ้า ศูนย์สอง เนี่ยจะไปในด้านของหอบหืด ภูมิแพ้อืม
แล้วพอมาดู ศูนย์สาม นี่เกิดอะไรขึ้น
เนี่ยเกิดจะเป็นในเรื่องของการเจ็บหลัง
เจ็บหลัง เจ็บหลังเจ็บเส้นเอ็นปวดเส้นเอ็นทำนองนี้นะคะ
เบอร์นี้ป่วยเยอะนะฮะหลายโรคเลยฮะ

อันนี้แนะนำเปลี่ยนค่ะแต่ว่าคุณเพชรโชคดีอยู่อย่างหนึ่ง
มีเงินเข้าก้อนใหญ่ด้วย ตลอดด้วยนะคะ ค่ะ
แล้วก็เป็นคนที่โดดเด่นผู้ใหญ่เห็นคุณค่า
ผู้ใหญ่เห็นคุณค่ามีเงินเข้าแต่ที่สำคัญก็คือ
อาจจะมีอาการเจ็บป่วย เยอะหน่อย
อาจจะต้องดูอีกนิดนึงว่าจะเปลี่ยนเป็นเลขอะไรดีนะคะ
แล้วก็ยังไม่หมดคุณผู้ชมแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะดูอีก
รีบส่งมาช่วงนี้บอกแล้วว่าวันนี้อาจารย์ปอเนี่ยดูแบบจัดเต็มเลยนะคะ
เบอร์โทรศัพท์ของคุณอาชีพของคุณส่งมาแบบนี้ไวนะคุณผู้ชม
เดี๋ยวไม่ทันนะคนต่อไปนะคะคุณน้อยค่ะ
คุณน้อยเป็นคุณครูหมายเลขโทรศัพท์ สอง หก สี่ สอง เจ็ด สอง เจ็ด จ้า
โหเบอร์เรียงสวยนะคะแต่ต้องบอกว่าการเรียงสวยเนี่ย
แค่คู่เดียวก็เป็นการแสดงถึงการมีหนี้สิน
เรื่องของการที่ต้องรับผิดชอบดูแลคนใกล้ชิดใกล้ตัว

สองเจ็ดสองเจ็ดมันคือเบิ้ลสองเด้งไปเลย ก็คือนี่นี่เลย
หนักเลยอะค่ะ ค่อนข้างจะเหมือนหาเงินอะไรมาได้
ก็ไม่เคยได้ใช้ด้วยตัวเอง ครับ
แต่ว่าครูคุณครูเนี่ยดีตรงที่ว่าคุณครูอะ

คือบุคลิกภายนอกยังไงคุณครูก็เป็นคนที่อ่อนโยน
น่าคุยด้วยมีคนคอยช่วยเหลือเยอะค่ะ

พอเงินเข้ามาแล้วก็ใช้จ่ายออกหมดเลย

คือหนี้สินเยอะตรงที่ว่าเวลาจะไปกู้อะไร

ก็ดูแล้วควรจะต้องเปลี่ยนใช่ไหมฮะ
ควรค่ะเรื่องเงินนี่มันสำคัญ
เพื่อความสบายใจก็ค่อยปรับกันไปนะคะ
มาดูอีกหนึ่งท่านนะคะคุณผู้ชมก็คือคุณนุษย์ค่ะ

นี่เลขสวยเหมือนกันนะคะอาจารย์ปอ ค่ะ

ไม่ดีแน่นอน เพราะว่ามีศูนย์ทั้งหมด สาม ตัวนะคะ
แล้วศูนย์หนึ่งเนี่ยก็จะไปในเรื่องของความเจ็บป่วย
ในเรื่องปวดไมเกรน ปวดลูกในตา มีปัญหาแล้วล่ะ
ศูนย์เนี่ยโอ้โหสองคู่เบิ้ลเลย

เวลามีปัญหาอะไรปิดประตูห้องอยู่คนเดียวไปก่อน
แก้ปัญหาทำใจให้สบายได้
แล้วถึงออกมาบอกพวกเราว่าเกิดอะไรขึ้น
แล้วอย่าง ศูนย์หกศูนย์หก เนี่ยจะเป็น
จะเป็นเรื่องของความรุ่มหลง

เพราะว่าเจ้าตัวจะต้องหน้าตาดีแน่ๆ
ดูจากตรงนี้นะคะหน้าตาดีมีเสน่ห์แน่
แต่ว่าความมีเสน่ห์ค่อนข้างจะเป็นในลักษณะรุ่มหลง
อืมเบอร์นี้เปลี่ยนค่ะเปลี่ยนแนะนำเปลี่ยนเลย ควรจะเปลี่ยนนะเอ้า

เบอร์ก็ต้องเปลี่ยนแต่บางเบอร์ก็ดีอยู่แล้ว

ใช่แล้วค่ะสำหรับท่านอื่นนะคะ
อยากจะได้ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับเลขศาสตร์
ก็ติดตามอาจารย์ปอได้ทุกช่องทางนะคะ

ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เจอกับอาจารย์ปอแบบนี้ในทุกวันจันทร์อยู่แล้วนะครับ

ก็ติดตามกันแบบนี้ในทุกสัปดาห์กับวันจันทร์นะครับ